องได้ให้ล้าน
ต่อได้ นานทุน สยามใจบุญยังยิ้มเสมอ อ้าวครับผ่านไปแล้วนะครับเพลงนี้นะครับก็ภาวนาให้
ว่าร้องถูกต้องหมดจะได้ก้าวไปสู่เพลงที่สี่ตามเป้าที่วาง
ไว้หกหมื่นบาท คิดว่าได้ไหมฮะ ไม่รู้ค่ะ ถ้าไม่ได้เหลือหมื่นหนึ่ง เป็นไงไหวไหม จ้ะ ยอมรับได้ ยอมรับได้แล้วเนาะ ซื้อไม่ได้ ก็ซื้อเครื่องไอ้นั่นไม่ได้นะ ออกซิเจน นะก็ขอให้ยายโชคดีแหละ ครับผม
ไปโรงเรียนอะไรอีกหลายอย่างนะคะ เอาละครับมาดูช่วงเฉล

สำหรับเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาทนะครับ
คุณสำรวยร้อง

ยายนึกว่ายายจะทำไม่ได้
เก่งมากค่ะร้องได้แล้วค่ะ
ตอนนี้คุณยายรับแล้วนะคะสี่หมื่น

เป็นเงินที่ ได้มาจากการร้องเพลงสามเพลงในรายการของเรา
สยามเมืองยิ้มของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์
ตอนนี้น้องโฟมเขาตื่นขึ้นมาแล้ว

อยากบอกอะไรกับน้องเขาไหมครับพูดอะไรกับน้องเขาหน่อย
โฟม ยายทำได้แล้วโฟม ยายทำได้แล้ว
เดี๋ยวขอแวะคุยกับหลานคนเล็กสุด น้องแพลร์เนอะ จ้ะ

แอบเข้าไปในห้องแต่งตัวหลายครั้ง

ไหนตั้งแต่มาสองวันนี้สตูนี่ดูไม่จืดเลย
ห้องน้ำก็ไปหมดเลยห้องไหนเขารู้หมด

เปิดประตูในห้องแต่งตัวผมสามครั้งผมจำได้
อยากรู้ว่ามีอะไรอยู่ อยากรู้ว่าใครอยู่ในนั้นบ้างทำอะไรกัน
แสดงว่าเขาเป็นนักสำรวจเก่งกีฬาไหม

เพราะว่าตอนเปิดประตูไปนี่เขาคุยเลยสิ่งแรกเขาแนะนำตัวว่าเขาวิ่งเก่ง จ้ะเขาได้เขาได้เหรียญเหรียญทองมา
เพิ่งเพิ่งมาหยกสองสามวันนี่แหละจ้ะ จ้ะภูมิใจไหมล่ะ

คนดื้อเขาเก่งอย่างนี้เลย จ้ะ
ความดื้อกับความฉลาดมาพร้อมกัน
แพลร์ดื้อไหมคะ

ทำไมอะคะพี่บีมเขาเป็นแล้วนะ
เราไปลอกเรียนแบบเขาหรือเปล่า?

ก็หนูอยากดูแลตากับยายค่ะ

ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่สี่มาเลยครับ

ตัวช่วยแน่เลย อ่าดีมากโอ้คิดได้อย่างนี้ถูกต้อง

คุณสำรวยจะสู้หรือจะหยุดครับ

แผ่นที่หนึ่งถึงหกนะครับแผ่นไหนครับ ที่สองค่ะ แผ่นที่ สอง หมายเลขสองค่ะ มาดูกันนะครับถ้าเปิดออกมาแล้วเป็นข้ามไปเลยก็คือ
ข้ามเพลงนี้ไปเลยโดยที่ไม่ต้องร้องรับเงินรางวัลในเพลงนี้เลย
หกหมื่นบาทแต่ถ้ามันยังไม่ใช่

แผ่นที่สองนะครับ ก็คือ
ร้องผิดได้หนึ่งคำ
ไม่เป็นไรครับเพราะมีสามแผ่น
คุณสำรวยบอกแล้วว่าเปิดเป็นให้หมดไปเลย
คุณสำรวยจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ตอนนี้เหลือแผ่นที่หนึ่งแผ่นที่สาม สี่ ห้า หก

มาดูครับตัวช่วยแผ่นที่ห้านะครับ
ตัวช่วยแผ่นที่ห้านะครับก็คือ

เดี๋ยวเอ๊ะไหนบอกว่าขาเจ็บอะไรไม่ใช่เหรอฮะ
เจ็บไรก็หายเจ็บแล้วค่ะ อ๋อครับ

แม้หัวเข่าไม่ดีขาเจ็บลุกเต้นป๋อเลยอะพอเปิดตัวช่วยได้นะฮะ
อันนี้เรียกว่าได้ตามเป้าที่คุณสำรวยตั้งเอาไว้แล้วหกหมื่น
แต่มันยังไม่หยุดอยู่แค่นี้สิครับเพราะว่าคุณสำรวยยังร้องไม่ผิดเลยก็ยัง
จบการแข่งขันไม่ได้ก็ยังต้องแข่งกันต่อไปเรื่อยโดยที่ยังมีตัวช่วยเหลืออยู่อีกหนึ่งตัวเลย
มาถึงเพลงที่ห้านะครับเพลงนี้มูลค่าแปดหมื่นบาทถ้าพร้อมอินโทรเพลงที่ห้ามาเลยครับ
เสียง ดนตรีออกไปทางอีสานเนอะ คุณยาย รู้จักไหมคะเนี่ย จ๊ะ
มืดตึ๊บอีกแล้วค่ะ เหมือนกันเลย ตายแล้วถ้าไม่รู้จักเลยถ้าเลือกที่จะเล่นต่อก็ได้
ถามว่ามีโอกาสไหมมีฮะเพราะว่าตัวช่วยเหลืออีกตัวหนึ่ง
เพลงเก่งยังอยู่เผื่อเปิดมาเพลงนี้ก็ยังได้

อย่างอื่นที่เหลือนี่คือยากแล้วนะ
ก็ต้องตัดสินใจตั้งแต่ตอนนี้หยุดรับ
หกหมื่น ได้ตามเป้าที่ตั้งมา
ถ้าสู้ต่อก็ได้เพิ่มอีกสองหมื่น
แต่ถ้าพลาด หายไป
สามหมื่น คิดให้ดีครับครับผม ความเสี่ยงสูง ค่ะ
เอาละคุณสำรวยตอนนี้ฟังอินโทรไปแล้วครับ
สำหรับเพลงที่ห้ามูลค่าหกหมื่นบาท
คุณสำรวยครับ คุณสำรวยจะสู้หรือจะหยุดครับ
จะสู้หรือจะหยุดครับ

หยุด ก็คือไม่ร้องนะครับ รับเงินสะสมที่สะสมมานะครับในเพลงที่สี่

เย้ ยายสำรวย หนูถามหน่อยถ้าไม่มารายการของเรา เงินหกหมื่นนี่หาที่ไหนได้บ้าง จ้า

ยายไม่มีทางหรอกค่ะไม่มีทางจะหาได้หรอกวันร้อยยังไม่มีทางได้เลยยายนะ
แล้วนี่ได้หกหมื่นแล้วรู้สึกดีไหม?

มันเต็มเต็มอกเลยค่ะ
การมาในรายการของเราเนี่ยร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีสำหรับคนที่ทุกข์ใจทุกอะไรมีหรือความเดือดร้อนแบบมีชีวิตที่น่าสงสารอย่างนี้เลยค่ะ
มาแล้วยายได้กำลังใจไหมนอกจากเงินเนี่ยได้กำลังใจกับ
ได้กำลังใจอบอุ่นอบอุ่นค่ะ อบอุ่นจากคนรอบข้างนะค่ะ นะ
ถ้าได้กำลังใจแล้วก็เอากำลังใจไปสู้ชีวิตนะคะยาย
วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะที่มาในรายการของเรานะคะนะคะขอบคุณยายสำรวยด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ปีแล้วที่ยายต้องเลี้ยงดูน้องเขาอยู่สภาพนี้ยายอุ้มน้องเขาไว้อย่างนี้ตลอดนี่
เราสองคนนี้คือคนคนเดียวกันคือแยกใครคนใดคนหนึ่งไม่ได้เพราะว่า
เราเลี้ยงดูเขาเป็นสิ่งผูกพันถ้าว่าน้องเขาเกิดเสียชีวิตมานี่

ออกซิเจนกลับไปที่ถูดเสลดเขาต้องมีไว้ประจำตัวในบ้านเลย
โฟมเอ้ย ยายรักหนูนะลูกเออยายทำได้แล้วโอเคไหม เออน้องโฟมยายทำได้แล้วนะครับ
ความรู้สึกของยายตอนนี้ก็ดีใจแหละค่ะ
ที่ได้เงินไปจากทางรายการตั้งหกหมื่นบาท
เพื่อไปบรรเทาชีวิตครอบครัว
เงินส่วนที่เหลือก็เป็นทุนการศึกษาของน้องเขาค่ะ
ดีใจมากที่ยายเขาทำได้
เพื่อน้องเขาเพื่อลูกเพื่อหลานทุกคน
ผมก็ดีใจภูมิใจรักยายมาก

ดิฉันเป็นโรคไตมา ยี่สิบห้า ปีค่ะ
เส้นเลือดในสมองตีบมี เส้นเลือดในสมองแตกด้วยค่ะ
ต้องฟอกไตอาทิตย์ละสองครั้งค่ะ

ขอบคุณลูกทุกอย่างที่ทำให้แม่มีวันนี้
ที่มีลมหายใจอยู่ก็เพราะลูก